ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ฮือฮามากเพราะเขาพบกับตภาพน้ำสีทอง
ตัวนี้เลยนี่
ไปกันเลยค่ะบ้านเลขที่สิบสี่หมู่ห้าตำบลป่าเหลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
บ้านนี้เป็นบ้านของคุณยุทธภูมิเปี่ยมสิริเจ้าของตภาพสีทองตัวนี้นี่แหละ
คุณยุทธภูมิเขาเล่าบอกว่ายายทวดของเขาเนี่ยจะชอบไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้าน
เพื่อจะนำปลามาประกอบอาหารในทุกวันแบบนี้ค่ะ
ถ้าวันไหนได้เต่าก็จะปล่อยคืนสู่ที่เดิม

คือยายทวดเนี่ยมีวันหนึ่งตกได้ตะภาพน้ำตัวใหญ่
ขนาดเท่าฝ่ามือสีทองเหลืองอร่าม

ยายทวดก็เลยเอามาให้หลานดู
พอตัวคุณยุทธภูมิเขาเห็น

เฮ้ย ใช่ตัวนี้คือตะภาพสีทองจริง

ก็เลยตัดสินใจว่าเลี้ยงเจ้าตภาพสีทองตัวนี้
เอาไว้ในตู้ปลาแล้วก็คอยให้อาหาร

แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียล
หลังจากโพสต์ในโซเชียลเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านโอ้ยกดออดเรียกกันไม่หวาดไม่ไหว
ขอดูหน่อยขอตภาพหน่อยขอดู

เรียกได้ว่าตอนนี้นะบ้านคุณยุทธภูมินี่เปียกเลย
หัวกระดายไม่แห้ง ขอดูตภาพน้ำสีทองนี่คุณยุทธภูมิคนนี้

ตภาพตัวนี้น่าจะมาให้โชค

เคยมีคนมาติดต่อขอซื้อด้วยนะ
แต่คุณยุทธภูมิเขาบอกเขาไม่ขาย
เขาตั้งใจจะเก็บไว้เพราะเขาอยากเลี้ยงไว้
แล้วจะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่งเลย
เพราะเขาถือว่าตภาพสีทองเนี่ยตามความเชื่อ
คิดว่าเป็นสัตว์ที่จะเป็นนำโชคหรือว่าเสริมสิริมงคลให้กับตัวเขานะคะ
เป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่ก็เลี้ยงไว้ ดีๆเลี้ยง ไว้ดูเล่นแบบนี้ก็ก็ดี เหมือนกันผมว่าใช่ เลี้ยง ดีๆเออ
เออก็ได้แต่ว่าก็ต้องดูแลดีเพราะสัตว์ทุกชนิดเขามีชีวิตเหมือนกัน